งั้นมาดูอีกหนึ่งความสามารถที่น่าชื่นชมของศิลปินนักวาดภาพคนนี้ค่ะ

ซึ่งใช้พื้นที่บริเวณสาราจุดชมวิวทางขึ้นดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นพื้นที่ในการรังสรรค์ผลงานของตัวเอง
วาดสวยมากเลยนะคะ โดยเขาเล่าว่าการวาดพระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อแจกฟรีให้กับผู้ที่ต้องการนั้นเริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้า
ก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าจะเสด็จสวรรคต
เนื่องจากตั้งใจจะทำความดีถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
โดยบางวันก็เคยวาดให้นับร้อยร้อยคนเลยค่ะ
พร้อมกับยังบอกด้วยนะคะว่ามานั่งวาดรูปอยู่ที่สาลาจุดชมวิวนี้ทุกวันเลย
โดยรับจ้างวาดรูปเหมือนให้กับประชาชนด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ
คือถ้าวาดด้วยสีช็อกนี่คือไม่ลบนะคะวาดไปเลยแบบนี้ค่ะที่เราเห็น
ใช่ค่ะแต่ละรูปจะใช้เวลาวาดจนเสร็จเพียงสามนาทีเท่านั้น

รูปแบบนี้ค่ะภาพเหมือนที่นั่งให้เป็นแบบให้วาด
ไวพอกับปริ้นต์สีออกมาเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะคิดค่าบริการราคารูปละสามสิบบาทเท่านั้น
ถูกมากนะคะถ้าเทียบกับงานฝีมือแบบนี้
แต่หากเป็นเด็กบอกเลยว่าวาดให้ฟรีไปเลย
โดยเขาจะทำแบบนี้ต่อเนื่องมา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะคะ
ซึ่งแต่ละวันก็มีรายได้เลี้ยงตัวเองได้อย่างพอเพียงนั่นเอง
ด้านเจ้าของร้านค้าที่อยู่บริเวณนั้นเขาก็เล่าว่านายดวงจันทร์
จะมีการแบ่งรายได้จากการขายจากการวาดรูปแบบนี้
นำไปซื้อยาสามัญประจำบ้านและกระดาษชำระ
มาไว้ที่บริเวณจุดชมวิวอยู่เสมอเลย
เพื่อบริการฟรีแก่ประชาชนแล้วนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
จากนี้ค่ะยังมักใช้เวลาว่างช่วยทำความสะอาด
และเก็บขยะบริเวณรอบจุดชมวิว
รวมทั้งเมื่อเสร็จแล้วจากการวาดรูปในช่วงเย็น
ลานครูบาศรีวิชัยอีกด้วย
ถือว่าเป็นศิลปินจิตอาสาที่ทำประโยชน์
กับเมืองเชียงใหม่มากอีกหนึ่งคนเลยนะคะ

ธรรมเนียมของเรานี่คนดีของเรานะครับ
ต้องตบมือ แล้วก็ เป็นข่าวที่เป็นตัวอย่างเห็นไหม คนดีไม่ใช่ว่าเราเรียนไม่เก่งแล้วเราจะเป็นคนดีไม่ได้ อืม ไม่เกี่ยวกัน อา ไม่เกี่ยวกันนะคะไม่ว่าจะยากดีมีจนแต่เราเป็นคนดีได้ที่สำคัญเนี่ยนะคะเป็นคนดีเพื่อน้อมสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะเช่น